หมัดเท้าเข่าศอก

ดวลกับฟ้ามงคลแคมบางไทร

ศึกยอดมวยไทยรัฐตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงเป็นต้นไป